ข่าวต่อไปนี้ชาวบ้านเขามีคำถามคำถามหนึ่งก็คือ
ในช่วงเวลาแบบนี้ คือยังมีพระออกมาเรียรายซองผ้าป่าอีกหรือ
แล้วถ้าไม่ใส่ซองท่านปฏิบัติแบบนี้ได้จริงหรือ
หนูไม่รู้ว่าซองอยู่ไหน ซองอะไรอะคะ
ไม่เห็นแม่ได้บอกเลยค่ะ โยม อะไรนะ ไม่มีใครได้บอกไว้ค่ะ แบบนี้
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับ เหตุการณ์เกิดขึ้นนะครับที่ร้านของคุณนิ
คนนี้เป็นเจ้าของคลิปด้วยเหตุการณ์เกิดขึ้นสดร้อนวันนี้
เธอบอกว่าเธอขายของอยู่ที่หน้าร้านในพื้นที่จังหวัดชุมพร
มีพระรูปหนึ่งเดินเข้ามาแล้วบอกว่ามาเก็บซองเธอถามว่าซองอะไร
พระก็บอกว่าซองผ้าป่าที่เอามาฝากแม่ไว้
ซึ่งเธอก็บอกพระท่านไปบอกว่าไม่มีใครบอกอะไรไว้เลย
หลังจากนั้นก็ได้ยินแบบนั้นแหละครับพระสงฆ์รูปนี้นะฮะ
เกิดมีอาการหงุดหงิดนะครับแล้วก็พูดออกมาว่า
แค่เอาตังค์ใส่ซองให้พระก็จบแล้ว
จากนั้นก็เดินไปที่รถนะครับแล้วก็หยิบซองมาให้ดูเป็นตัวอย่างว่า
ให้ข้อมูลอีกนะครับบอกว่าพระที่อ้างว่า
ซองผ้าป่าไว้กับแม่เนี่ยคือนะฮะคือแม่ของเธออยู่ต่างอำเภอ
ไม่ได้อยู่ร้านประกอบกับที่ผ่านมาร้านค้าแถวนี้ก็โดนลักษณะนี้มานะครับ
มั่นใจว่าน่าจะเป็นมิจฉาชีพครับ
ผู้ใหญ่ก็มาดูทันทีผู้ใหญ่มาไม่ทันตอนที่เขาอยู่แต่ว่าผู้ใหญ่มาตามหลังมาหนูก็เอาซองให้ผู้ใหญ่ดูผู้ใหญ่บอกว่าไม่น่าไม่น่าจะใช่พระแล้วแหละเพราะว่าช่วงสถานการณ์แบบนี้เขามีคำสั่งห้ามแล้วก็ที่วันช่วงนี้เป็นช่วงเข้าพรรษาด้วยพระจะไม่ออกจากวัด จะไม่มีกิจกรรมอะไรแบบนี้เลยแล้วก็สถานการณ์โควิดแบบนี้หนูคิดว่าไม่น่าจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น